มาดูเรื่องรักสามเศร้าหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ทำให้แฟนเก่ากับแฟนใหม่เนี่ยเปิดศึกทะเลาะกัน
แล้วแฟนใหม่เนี่ยนะคะก็ถูกแฟนเก่าเอามีดแทง

ต่อหน้าผู้หญิงและทั้งหมดนี้เป็นคนที่นั่งกินเหล้าอยู่วงเดียวกันค่ะไป
ดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ ใจเย็นใจเย็น
ที่เห็นอยู่นี้ขอเรียกว่านายอ่องก็แล้วกันนะคะผู้บาดเจ็บ
คือแฟนคนแรกเลย ของผู้หญิง ครับ
ส่วนผู้หญิงที่กอดเนี่ยคือเป็นเพื่อนนะคะ
ต้องแยกต้องแยกออกไปเพราะว่าเธอก็เสียใจด้วยตกใจด้วยนะคะ

คือต้องแยกออกไปแล้วกู้ภัยถึงจะให้การช่วยเหลือได้
ชายชาวเมียนมาอายุ สามสิบเอ็ด ปี ถูกแทงที่ใต้คางลำคอและศีรษะ

อยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ตำบลบางเพลียงอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ในหอพักก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์นี้นะคะ
มีดปอกผลไม้ปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่ตรงบันไดนี่
อยู่ในสภาพคดงอเลยค่ะคือแทงไปแรงเลยล่ะนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กลุ่มแรงงานเมียนมาสามสี่คนก็นั่งดื่มเหล้ากัน
พอเมาได้ที่เริ่มมีปากเสียงกัน
แล้วผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของผู้หญิงที่อยู่ในวงเล่าเนี่ย
จับได้ ว่าแฟนเขาเนี่ยแอบคบกับคนในวงเล่านี่แหละ
ก็เลยโมโหและหึงหวงเอามีด แทงแฟนใหม่นะคะแล้วก็หนีไปนะคะเนี่ยค่ะ
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นคนงานที่อยู่ในแคมป์เดียวกันนะคะ
แล้วก็มากินเหล้าด้วยกันนะคะ
พอรู้ว่าฝ่ายหญิงคบซ้อนก็เลยลงมือก่อเหตุค่ะ
ผู้หญิงอยู่คนเดียว ใช่ครับช่วงหลังมาที่เห็นนะ แต่ว่าก็มีผู้ชายมาหาบ้านเพื่อนเพื่อนเขาบ้างอะไรเงี้ย

มีภาพจากกล้องวงจรปิดในหอพัก
คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ ผู้ก่อเหตุนะคะสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขายาวกำลังวิ่ง
หนีลงบันไดเนี่ยค่ะก่อเหตุเสร็จก็หนีลงบันไดมาอ่า
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะ ครับ
แล้ววันนี้นางสาวยูชาวเมียนมากับเพื่อนก็ไปที่สภ.บางบ่อนะคะ
รอให้การกับตำรวจยอมรับบอกว่าคบซ้อนจริง
เธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้คบอยู่กับนายซอ นายซอก็คือคนที่แทงคนอื่นนี่แหละค่ะ
คบอยู่กับนายซอนะคะแล้วก็คบกับนายอ่องซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ นะคะ
แล้วก็ มักจะชอบมากินเหล้าด้วยกันในห้องเช่าเป็นประจำเลย
ในซอกับนายอ๋องเนี่ยไม่รู้ ว่านางสาวยูเนี่ยคบทั้งสองคน อืม
ต่อมามีชายชาวเมียนมาอีกคนนึงนะคะก็เข้ามาติดพันนางสาวยูเหมือนกัน
รวมเป็นสามคนนะคะแล้วทั้งหมดก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันนี่แหละคุณนัทพงศ
ไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นใครนะคะกระทั่งวันเกิดเหตุนายซอเนี่ยรู้มา
ว่านางสาวยูคบซ้อนกับคนในวงเล่านี่แหละก็เลยจะเอามีดแทงเธอนะคะ
แต่แม่เข้ามากันไว้ทำให้ในอ่องแฟนนุ่มอีกคนนึงเข้ามาห้าม
ก็เลยถูกแทงคอได้รับบาดเจ็บค่ะ
เราคบอยู่สองคนถูกไหม ถูกสองคน
คนแรกเลิกหรือยังคนคนเจ็บนี่เลิกกันหรือยัง
หรือว่ายังไม่ได้เลิก ငါတို့တော့ဘာမှမလုပ်တာ ไม่แต่ว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาช่วยเขาเฉยๆ คือคบสองคน
แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งสองคนถูกไหม ขณะที่ชายหนุ่มรายล่าสุดบอกว่าที่ผ่านมาเขาไม่รู้เลยค่ะ
ว่าฝ่ายหญิงคบซ้อนจนเขาเนี่ยจะขอย้ายมาอยู่ด้วยรวมทั้งหมดสี่คน
ผู้ดูแลหอเขาไม่อนุญาตก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วก็ทราบความจริงค่ะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนเรื่องราวทั้งหมดแล้วรอดูอาการของในอ่องที่บาดเจ็บสาหัส
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะคะ ก่อนที่จะประสานล่ามสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ